ปีชงที่เราได้ยินกันคือระกา ร้อย เปอร์เซ็นต์ แล้วยังจะมี ร้อย เปอร์เซ็นต์ ราคา อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามีชวดมีมะเมีย นะครับมีเถาะ อ่านะครับก็เป็นเป็นกลุ่มที่เรียกว่า อ่าแล้ว ก็เถาะ ครับ
ชวดมะเมียเถาะก็คือเป็นกลุ่มที่เราเรา ต้องต้องต้องระวัง นะครับชงร่วมครับ
หลักเนี่ยก็คือรากา

เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันในสองเรื่อง
ก็คือเรื่องของราศีนะครับ
แล้วก็เรื่องสถานที่ในการไหว้พระทำบุญเพราะว่า
มีคุณพระดำอยู่เนี่ยต้องพูดเรื่องทำบุญนะ เขาเป็นสายบุญ ทำบุญ เออใช่ สายบุญอยู่แล้ว
ไม่ใช่บุญหรอกหลังกูบุญเยอะกูก็โดนทัวร์ด่าด่าเยอะอยู่เหมือนกัน
วันนี้เห็นมีทัวร์มาหน่อยนะมีคณะ

นี้เหรอ เออก็นิดหน่อยนิดหน่อย

แต่คนที่เกิดปีรากาจะเป็นยังไงคุณช้าง

คือต้องย้ำก่อนว่าเวลาเราดูเรื่องชงเนี่ย

จากคู่ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่เดือด

ก็คือชวดมาเมีย

ถ้าเป็นรอบปีชวดแล้ว มะเมียเนี่ย จะชง อ่าฮะ มะเมียชง

ถ้าชงเมื่อไหร่เนี่ยจะแรงหน่อย

ชงเลยมีหลายคู่ มันมีฉลูมาแม่มีจอ มาลงอะไรเงี้ย ครับอา

พวกจอมะโรงเนี่ยบางทีชงแล้ว
ยิ่งรวยเพราะว่าเป็นธาตุดินเหมือนกันอ่า
แต่ว่าไอ้เถาะกับรากาเนี่ย

ตัว ละกาเนี่ย

เขาก็ถือว่าเป็นในในเบสของห่วงจุ้ยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นธาตุที่เป็นโชคลาภให้กับเรา อ่า

ก็มีสิทธิ์มีลุ้น
ในเรื่องของการเงินที่ดีแต่ว่าอย่างที่ย้ำว่า
คุณต้องเอาเรื่องของเวลาเกิด

อ่าก็เวลาตกฟูกมาคำนวณด้วย

เพราะฉะนั้นคนปีรากาคุณต้องเดี๋ยวตุดจีน
เรามาไล่เรียงกันแต่อันนี้แหละคือปีชงที่คุณจะต้องดู

ก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่อายุครบรอบเฉย

นะครับก็คือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สามหก สี่แปดอะไรเงี้ยนะครับ ฮะ
ฟังดีสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด ทุกๆสิบสองปี
คุณลงท้ายด้วยอายุสิบสองอันมันเด็กไปแล้ว
ปุ๊บยี่สิบสี่ยี่สิบห้าที่เขาเรียกว่าเบนเจอร์เพศ
อันนี้ก็เป็นรอบที่ใครที่เกิดปีเถาะแล้วอยู่ในวัยนี้

ยี่สิบสี่ สามสิบหก สามหกเป็นไงฮะ

มันจะไปอีกทีนึงคือตอนตอนห้ารอบเลย

ตอนอายิตเลยนะครับก็เป็นเป็นรอบสองรอบนี้

ก็มียี่สิบสี่ข้ามยี่สิบห้าแล้วก็ไปหกสิบเลย

เวลามันผ่านไปเร็วนะ ไม่

ผมยังคิดว่าตัวเองเป็นหมอดูรุ่นใหม่อยู่เลย

หมอดูหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรอย่างเงี้ย อ่า

บางทีมันไปเหมือนกันที่ยี่ห้อเสื้อ แต่งตัวคล้าย
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา